สังคมไทยมาถึงจุดนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับ
คือมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุน่าจะไม่เกินสิบห้าปี
เข้าไปที่ร้านอาหารตามสั่ง
พี่ขอร้อยดิ ฮะ ขอกันแบบนี้
เลยเหรอ ขู่ขอไม่ใช่ขอดีๆ ขู่ขอเจ้าของร้านเขาก็ไม่ให้สิครับคุณผู้ชมครับพอไม่ให้นะฮะเด็กมันว่าไงรู้ไหม เดี๋ยวจะมาปล้นซะเลย ค่ะ เฮ้ย เบาอะตัวที่ก็ มันเบาอะ
ติดต่อว่าไงบ้างครับ พาที่ครับ ไม่มีเลยครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย ไม่ไม่มีเลย ครับ แต่เราเพื่อนก็ไม่ได้ ไม่มีอะ
โห น่า กลัว ไอ้นี่มันมาคนเดียวนะ เออเนี่ยฮะ ครับผม
อันนี้คือขู่และไถ นะฮะคือไม่ได้ขอดีๆเหมือนจะขอดีๆแหละแต่จบไม่สวย นะครับ ค่ะ
กล้องวงจรปิดในร้านเนี่ยบันทึกภาพขณะเด็กชายคนหนึ่ง
อายุน่าประมาณสักสิบสามสิบสี่ปีได้
เดินเข้ามาในร้านแล้วขอเงินอย่างที่เห็น

แต่เจ้าของร้านเนี่ยคล่องใจตรงคำขู่ตอนท้าย
ที่ก่อนจะเดินออกจากร้านบอกว่าเดี๋ยววางแผนปล้นมันซะเลย

โพสต์ในเพจประเทศคอน
โดยระบุข้อความว่ายังไม่อยากแจ้งตำรวจ
อยากให้คนที่รู้จักหรือผู้ปกครองตักเตือนก่อน
ปกติแฟนผมอาจจะอยู่ร้านคนเดียวก็อาจจะเกิดอันตรายได้
ขณะที่สมาชิกในเพจนี้ส่วนใหญ่
เป็นคนในจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละบอกว่า
เด็กคนนี้นะหรืออยู่ไม่ไกลตรงนี้แหละ
จากบริเวณวัดมหาธาตุเนี่ยแต่ติดเกม

ชอบมาขอเงินคนอื่นทั่วทั่วแถวนี้โดนหมดนะฮะ
พอไม่ให้เงินก็จะมาข่มขู่

แล้วก็มีบางคนแนะนำว่าควรไปแจ้งความ
เพื่อให้ตำรวจเรียกผู้ปกครองมาพูดคุย
จะได้ดูแลเด็กผู้ชายคนนี้ให้มากยิ่งขึ้น

คือถ้าเข้ามาว่าพี่ผมไม่มีตังค์กินข้าว

ถ้าพูดดีมาให้เหตุผลแบบนี้

แม่งเลยอย่างนี้เหรอโหเดือดเหลือเกิน